ถ้าพูดถึงเชียงคานจังหวัดเลยจุดหมายปลายทางของนักเดินทางสายชิวและล่ะก็
ที่นี่เนี่ยเขามีครบหมดไม่ว่าจะเป็นแหล่งกินแหล่งช็อปอย่างถนนคนเดินที่ทอดตัวยาว
ขนานไปตามลำน้ำโขงมีทั้งของที่ระลึกของกินท้องถิ่น
อีกทั้งบรรดาศิลปินเปิดหมวกเรียกว่าเป็นสีสันของการเดินทางและการพักผ่อนได้เป็นอย่างดี
แต่ถ้าใครชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติแล้วล่ะก็
ที่นี่เนี่ยก็มีวิวลำน้ำโขงที่มองเห็นประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปปลาว
ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าในตอนที่มีหมอกหรือยามเย็นในตอนที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า
มันช่างโรแมนติกเสียกะไรนี่
แต่อีกหนึ่งทีเด็ดการท่องเที่ยวของอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลยที่อยากจะชวนทุกคนไปนั้น
อยู่ลึกเข้าไปกลางหุบเขาโอ้โหไม่กอดใครจะคิดล่ะครับว่า
มีแหล่งท่องเที่ยวสไตล์นี้อยู่ในอำเภอเชียงคานกับเขาด้วย
กับบ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำบ้านนาปานาด
เข้ามาก็แปลกตาแล้วล่ะครับกับบ้านเรือนการแต่งกาย
และข้าวของตกแต่งเครื่องใช้ที่มองยังไงก็นึกไม่ออกว่าที่นี่คือเชียงคาน
เพราะชาวไทยดำได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานที่บ้านนาป่านาดที่นี่เพียงแห่งเดียวในภาคอีสาน
สิ่งแรกที่ทุกคนจะสัมผัสได้ด้วยตาก็คือชุดนั่นเองล่ะครับ
ชุดไทยดำที่สีนั้นบ่งบอกถึงชื่อชาติพันธุ์อย่างชัดเจน
แต่ถ้าได้ขึ้นไปบนเรือนหลังคาทรงกระดองเต่า
แล้วก็จะพบกับข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของชาวไทยดำในอดีต
ที่ถูกจัดแสดงไว้แบบครบครันเลยล่ะครับ
ใครได้เดินทางมาบ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำแห่งนี้
จะสังเกตเห็นงานฝีมือสีสันสดใสสวยงามสะดุดตา
แต่เดี๋ยวก่อนนะนี่นะถือเป็นเครื่องรางนำโชคของชาวไทยดำเลยล่ะครับ
สิ่งนี้เขาเรียกกันว่าตุ้มนกตุ้มหนู
เชื่อกันว่าเป็นที่สถิตของถวยเทพที่ชาวไทยดำนับถือ
และอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลย
ถ้ามาที่นี่นั่นก็คือการแสดงแซ่ปาง
ซึ่งก็คือการฟ้อนรำ

ปัจจุบันบ้านนาป่านาด
ก็จะจัดการแสดงนี้ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน
และยังเชิญทุกคนมาร่วมฟ้อนแคน
เพื่อความสนุกสนานและยังได้สัมผัสความเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยดำอีกด้วยล่ะครับ
เห็นไหมล่ะครับว่าการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่บ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำบ้านนาป่าหนาดนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการท่องเที่ยวเมืองเชียงคานจังหวัดเลย
ที่ไม่เพียงแค่เปิดประสบการณ์ของนักเดินทางแต่ยังทำให้เห็นความแตกต่างทางวัฒนธรรมในประเทศเราอีกด้วยนั่นเองล่ะครับ